โจห้าวบุกร้านรถปืนจี้หัวโอ้ โหแล้วฟันเด็กด้วยอะ ใช่
ร้านนั้นเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมมากันประมาณแบบหกเจ็ดคน
พอมาถึงปุ๊บเจอเจ้าของร้านเอาปืนจ่อหัวเลยนะ เฮ้ยตาย

ซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วลั่นไก จะออกมาเป็นยังไงเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม วัยรุ่นเนี่ยเขามากัน หกเจ็ด คนมาบุ กร้านครับ

ชักปืนตรงมาที่ผู้เสียหายก็คือเจ้าของร้านเอาปืนจ่อหัวคนห้ามก็จริงค่ะแต่เขาไม่หยุดเลยนี่เกิดดึกดึกของวันวันเสาร์นะหลังจากนั้น Facebook ช่างกันมาวินเอาคลิปไปโพสต์ ร้องขอความเป็นธรรมอยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้หน่อยพฤติกรรมอุกอาจเหลือเกินค่ะเพราะว่าแหมใช้อา

ไปง้อเมียขี่ไปง้อเมีย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุไปชนเสาไฟหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยต้องเคลียร์กันกับรอนที่โรงพักเนี่ยแหละมีพ่อมีแม่แล้วก็รุ่นพี่ผมแล้วนั่งไปด้วยปรากฏว่ารอนเข้าใจว่าผมอะอุ้มรอนไปหาตำรวจเพราะ ว่าวันนั้นน่ะรอนมาพร้อมพวกอีกสี่คนหนึ่งในนั้นตะโกนบอกว่ามึงอุ้มพี่กูเหรออย่างอืมอืม เงี้ย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็รุมซ้อมชักปืน อืม
ปัญหาประเด็นเรื่องรถครับรถเก่ง ใช่ครับก็คือเขา เขาขับไปชน พอชนเสร็จแล้วก็คือเขาไม่ได้รับผิดชอบ
ไปเคลียร์กันอีกทีนึงแต่อันนั้นคือไปเคลียร์หน้าโรงพักนะครับ
ยืมรถเก่งนะ ขับไปง้อเมีย อ้อ
แล้วเอารถเก๋งของนายมาวินเนี่ยไปชน พอ ไปชน
ไปชนเสร็จแล้วปั๊บมันก็ต้องเคลียร์ค่าเสียหาย

แม่ของมาวินไปด้วยแล้วก็เอารอนมาด้วย

จังหวะนั้นรอบนั้นแหละรอนคงเข้าใจผิด
คิดว่าการที่มีพ่อแม่อยู่ด้วยแล้วมาหาตำรวจนี่อุ้มมาใช่ไหม

เพื่อนก็เลยเหมือนกับว่ามากันด้วยมาสมทบแล้วก็เหมือนกับจะแก้แค้น
เลยมีประโยคว่าอุ้มพี่กูเหรอแบบนี้ค่ะ
น่าจะเป็นการเข้าใจกันผิดด้วยแหละคุณผู้ชม
ทีนี้ช่างที่อยู่ในร้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเห็นนะ
รอนมาที่ร้านก็คิดว่าอาจจะมาเจรจากลายเกลี่ย
คดีที่ขับรถไปชนเสาไฟใช่ไหม
แต่ปรากฏว่ากลุ่มในรอนพูดจาแบบโอ้โห
คือด่ายาบมาเลยทำร้ายร่างกายเจ้าของร้าน
มาทำร้ายผมด้วยอันนี้ช่างในร้านบอกนะ
คดีนี้ตำรวจสนคลองตันเขารู้ตัวแล้วกลุ่มก่อเหตุคือใคร

ขอให้ตามจับกลุ่มตัวให้ได้เร็วนะคะ